ช่วงตลอดกินคุณผู้ชมครับของดีของเด็ดรออยู่
เป็นร้านที่สำหรับไทยโบราณเขาจัดเอาไว้แบบแน่นให้กับลูกค้ากับร้านครัวไม้หอมที่จังหวัดลบบุรี
เห็นไหมอร่อยเด็ดขนาดไหนผมว่าอย่ารอช้า
ไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
ตลอดกินวันนี้นะครับทีมงานของผมเนี่ยนัดมาแต่เช้า
เหตุผลเพราะว่าเราต้องเดินทางไกลนิดนึงต้องเดินทางไปที่จังหวัดลบบุรี
งั้นอย่ารอช้ารีบเดินทางกันไปดีกว่าครับ

โอ้ยขอบคุณทีมงานมากเลยนะครับ
ไปโหเยอะขนาดนี้จะวางตรงไหนจะกินยังไงหมดเนี่ย
แม้ขนมกับน้ำจะเยอะขนาดนี้แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ
เหมาะสำหรับการใช้งานของทุกไลฟ์สไตล์
เนี่ยมีที่วางแก้วและขวดน้ำรวมถึงสิบจุด
แถมช่องเก็บน้ำที่สองประตูหน้ายังรองรับขวดน้ำไซส์ใหญ่ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรอีกด้วย
ยังไม่หมดแค่นี้รถคันนี้ยังมีช่องเก็บของต่าง
เช่นที่เก็บแว่นช่องเก็บของหน้าคอนโซลรถ
แถมยังมีช่องลับที่อยู่ใต้เบาะนั่งแถวสองด้วยนะครับ
ถึงเวลาแล้วที่กระผมได้เดินทางมาเยือนถึงร้านที่เรื่องชื่อลือนาม
แต่ละเมนูนี้น่าสนใจเป็นอาหารไทยสำหรับโบราณจริงๆดูบรรยากาศร้านแล้ว ดูโมเดิร์นดูร่วมสมัยทันสมัยแท้
สวัสดีครับขอคุยกับเจ้าของร้านหน่อยครับสวัสดีคร
ถึงเลือกเป็นอาหารสำหรับไทยโบราณ

เป็นคนชอบอาหารไทยอยู่แล้วครับ ครับ
ก็คือเราก็ได้สูตรจากคุณยายมา
พอเราสืบทอดปุ๊บก็มาเปิดที่ลบบุรี
รู้สึกว่าคนลพบุรีก็ให้การตอบรับดี
คุณอาร์ตครับลองจัดเมนูแนะนำมาหน่อยได้ไหมครับ
เราจะได้ลองชิมลองทานกัน ได้ครับ โอ้โห เห็นแล้ว
แกงรันจวนครับ แกงรันจวนที่ร้านนี่คือจะใช้น้ำพริกกะปิ แกงรันจวนนี่เป็นยังไงครับ
ไปใส่น้ำพริกกะปิถ้วยเก่าที่ค้างคืนไว้ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว แล้วก็ใส่ใบ ครับ อ่า

แต่คือใบชะคามเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นแรง
เมนูนี้นี่น่าสนใจมาก

น้ำพริกพระเอกของเรา

เป็นน้ำพริกที่เราทานทำทานกันในครอบครัว

มันจะเป็นปลาย่างครับเป็นปลาตาเดียวครับ
เอามาตำแล้วก็เคี่ยวกับน้ำมะขามเปียกน้ำมะนาว

เป็นสูตรเด็ดของทางร้าน
แต่ละเมนูราคาเป็นยังไงครับ
แกงรันจวนราคาถ้วยละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ

แกงคั่วหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ร้อยยี่สิบ

งั้นเดี๋ยวลองลองชิมกันเลยดีกว่าครับ
แกงรันจวนที่เขาว่ากันว่ากลิ่นหอมรันจวนใจ

บอกตรงว่าไม่เคยกินแกงรันจวน

อืมเฮ้ย อร่อยรันจวนใจ
รสชาติมันจะมีความเปรี้ยวนำแหละ

แบบว่าเล็กมันเข้ากันดีกับตัวแกงมันอย่างมากเลยนะครับ
กะปิที่เขาใส่ลงไปมันเพิ่มความเค็มแต่ว่าเค็มนัวเค็มนวลนะครับ
รสชาติเข้ากันดีอร่อยมากครับ
ต่อไปแกงคั่วหอยใบชะคราม
โอ้โหนี่ครับโอ้โหชะครามเยอะมาก
คุณดูดิ โอ้โหมันข้นคัก ครีมมี่เลยอะ
หวานมันคือมันไม่ได้หวานมากนักหรอก
แต่มันหอมมันมากกว่าออกไปในทางนั้น
หอยแมงคู่มันมีความนิ่มเคี้ยวง่าย
อธิบายแทบไม่ถูกแต่ผมบอกแบบนี้ว่าลองทานกันดูแล้วคุณจะติดใจนะจ๊ะ
และเมนูปิดท้ายน้ำพริกไม้หอม
น้ำพริกเขาข้นคากจริงแล้วตักขึ้นมานี่มะม่วงเพียบเลย
นี่กลิ่นหอมมากเลยทั้งปลาย่างรวมไปถึงพริกอะ
เปรี้ยวนำเผ็ดตามแต่สำคัญเลยความหอมกลิ่นมันหอมละมุน
ทานไปคู่กับผักที่เขาลวกมาแล้วเนี่ยได้สุขภาพด้วย
น้ำพริกถ้วยนี้อร่อยมากจริงครับ
เส้นทางมาร้านง่ายเลยนะครับ
ขับมาทางวงเวียนพระนารายในตัวเมืองลบบุรี
ขับตรงมาเรื่อยประมาณหนึ่งกิโลเมตรครึ่ง

ก่อนถึงมรามคำแหงวิทยาเขตลบบุรี สังเกตไม่ยากครับ
อร่อยถูกใจแบบนี้นะครับตลอดกินมอบผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอช ดี
ให้กับคุณอาร์ตเอาไว้เลยครับขอบคุณคุณอาร์ตมากเลยนะครับ
สัปดาห์หน้านะครับผมและรถคู่ใจของผม Isuzu D-Max Highlander
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะ
ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้วต้องบอกเลยว่าร้านครัวไม้หอมอร่อยจริงเด็ดมาก
อร่อยจริงเด็ดมาก โอ้สุดยอดจริงเลยอะ
เป็นคืออาหารไทยโบราณใช่ไหมคุณชนะ

แต่เอาจริงนะแกงรันจวนหาทานยากมาก

แต่ร้านนี้เขามีแล้วทำแบบสูตรโบราณแบบเข้มข้น
สุดยอดของความอร่อยลองไปทานกันดูนะจ๊ะ